เรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพเราเจอกันเป็นประจำนะครับ
ทุกวันศุกร์แบบนี้ครับ คุณผู้ชมฮะต้องบอกแบบนี้ก่อน
สุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญ สุขภาพดีเป็นเรื่องดีๆของชีวิต
และจะดีแค่ไหนถ้าเราดูแลตัวเองไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วย
ด้วยวิธีในการป้องกันนะฮะและแน่นอนฮะ
วันนี้ที่พูดถึงเรื่องของสุขภาพเพราะรายการของเรา
มีเรื่องของการดูแลสุขภาพจากกรุงเทพมหานครมาบอกมาต่อกันนะครับ
วันนี้ประเด็นของเราเรื่องของการสาธารณสุขปฐมภูมินั่นเอง
คุณผู้ชมที่ติดตามชมในรายการสามารถร่วมสนุกกับรายการของเราได้นะฮะแสดงความคิดเห็นผ่านการ
คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลย หรือว่าจะแสดงความคิดเห็นนะครับ ผ่านทางช่องทางของกรุงเทพมหานคร โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ อันนี้เป็นเพจ Facebook นะครับ
เพราะว่าคุณได้ไปดูรายการสด แล้วก็ได้ไปดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับ
ความคิดเห็นของท่านนั้นเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนากรุงเทพมหานคร
และอย่างที่บอกไปได้ร่วมสนุกได้ร่วมลุ้นรับกระเป๋าผ้าดีไซน์เท่ๆเก๋
จากกรุงเทพมหานครติดตามท้ายรายการนะฮะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะส่วนวันนี้อย่างที่บอกไป
เรามีแขกสำคัญที่จะมาพูดคุย ชี้แจงและอธิบายเรื่องของการสาธารณสุขปฐมภูมิ
ดังนั้นเดี๋ยวตามผมเข้าไปพูดคุยกับแขกคนพิเศษนะฮะ
จะพาทุกท่านไปติดตามการทำงานของกรุงเทพมหานคร
และทำความรู้จักกับเรื่องราวของการสาธารณสุขปฐมภูมิ
เพราะกรุงเทพมหานครเชื่อมั่นว่าการดูแลสุขภาพที่ดีตั้งแต่ต้น
ไม่ใช่เฉพาะการให้ประชาชนได้รู้จักการดูแลตนเองเท่านั้น
แต่ยังหมายถึงการพัฒนาให้อาสาสมัครสาธารณสุขได้ดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดมากขึ้น
หลังเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ได้สร้างผลเสียทิ้งไว้มากมาย
และทำให้กรุงเทพต้องกลับมาตระหนักและพิจารณาการพัฒนาเชื่อมต่อระบบสาธารณสุขอย่างไร
ให้เกิดความราบรื่นมากยิ่งขึ้น
เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงและอุ่นใจได้นะครับว่า
ยังมีคนอยู่เคียงข้างในยามเจ็บป่วย
คอยให้คำปรึกษาท่านได้เสมอ
การสาธารณสุขปฐมภูมิของกรุงเทพ
มีการวางแนวทางไว้แบบไหน
ประชาชนจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้อย่างไร
เรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพกันครับ
คุณผู้ชมฮะอย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะครับ
ว่าวันนี้รายการของเราจะพูดถึงเรื่องอะไร
แต่ว่าถ้าอยากเจาะลึกเนี่ย
ต้องพูดคุยกับบุคคลสำคัญท่านนี้ในรายการของเรานะฮะ
ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทวิดากมลเวท

โอ้โหวันนี้คือผมเกริ่นไปให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน
เรื่องของการสาธารณสุขปฐมภูมิ

คุณผู้ชมหลายท่านบอกเอ๊ะยังไง
อยากทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งให้มากกว่านี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ท่านรองครับจะ อธิบายคำคำนี้ให้เข้าใจง่ายได้ยัง ไงฮะ อ่า
คำนี้จริงๆมันเป็นคำดูศัพท์สูงๆเนาะ ครับ
แล้วก็เราอาจจะคุ้นชินแบบของหมอหรือสาธารณสุขเขาเช่นครับ
ปฐมภูมิ ทุติยภูมิ ตติยภูมิอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในระบบการรักษาสุขภาพของประเทศเราอะ
มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสุขภาพใกล้ตัวก่อนเขาเรียกว่าปฐมภูมิ

สุขภาพใกล้ตัวอ่าสุขภาพใกล้ตัวหมายความว่ายังไง
คิดง่ายๆ เอ๊ะเราอยู่บ้านเรา ถ้าเราเป็นไอ้นู่นนี่ไอ้นี่หน่อย ครับ
คลินิกไหม เอาร้านขายยาแค่นั้นหรือเปล่า เอ๊ะหรือเรา ครับ ครับ
ไปศูนย์บริการสาธารณสุขดี เดินไปได้ใกล้บ้าน
เจ็บป่วยอะไรเบื้องต้นบอกเราได้ดูแลเราได้ ครับ
ให้คำแนะนำเรากลับมาดูแลตัวเองที่บ้านได้ไม่ ต้องไปไหนไกลครับ
อันนี้เขาเรียกว่าใกล้บ้าน ใกล้ใจ ใกล้แล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นหน่อย อ่าฮะ ครับ อ่า
ก็เลยเป็นปฐมภูมิเบื้องต้นอยู่ใกล้ๆ
แต่ถ้าในกรณีอาการของเรามันซับซ้อนขึ้น
มันอาจจะต้องมีการส่งต่อไปสถานพยาบาลซึ่งสามารถพักนอนได้

ก็ไปสู่ตติยภูมิในที่สุดผ่านทุติยภูมิไปส่งต่อ
ระบบแบบนี้จะช่วยทำให้ศักยภาพทางการดูแลสุขภาพ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักษาพยาบาลมันพ

ไม่ใช่มีมุมแค่ว่าใกล้ตัว ครับ
ปฐมภูมิเนี่ยมันคือการดูแลสุขภาพไปถึงลักษณะที่

ก็คือ ป้องกันนั่นเอง ค่ะ ป้องกันเหรอฮะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยโครงสร้างของ กรุงเทพมหานครเนี่ยครับ
เรื่องของสุขภาพปฐมภูมิจึงมักจะอยู่กับสำนักอนามัย
เพราะสำนักอนามัยเนี่ยเป็นคนที่ดูแลอนามัยอะ
ดูแลให้เราใช้ชีวิตให้แบบอะสะอาด
ใช้ชีวิตให้แบบปลอดภัย
ทำยังไงแบบเราจะไม่เอาตัวเองไป

พวกนี้ทางศูนย์บริการสาธารณสุข

ก็คือไม่ต้องให้เกิดที่ต้องไปรักษา

ไม่ได้มีมุมแค่ว่าเออเป็นอะไรขึ้นมาแล้ววิ่งไปหา
แต่เขาเป็นคนที่คอยสื่อสารทำความเข้าใจ

ทีนี้เจาะลึกเข้าไปในส่วนของกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
แต่ก่อนเนี่ยการให้ความสำคัญกับปฐมภูมิ
หรือแม้แต่กระทั่งการรักษาพยาบาล
เวลาเราเกิดเรื่องแล้วที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ย ครับ

กรุงเทพมหานครไม่ว่าจะผู้บริหารชุดไหนก็ต้องให้ความสำคัญ
แต่ทีนี้ประเด็นมันมาเกิดอย่างนี้ขึ้นค่ะว่า
ปฐมภูมิในกรุงเทพมหานครเองเนี่ย ไม่พอ

ก็คือว่าเรามีศูนย์บริการสาธารณสุขอยู่ หกสิบเก้า ศูนย์
เรามีเขตอยู่ ห้าสิบ เขต
นั่นย่อมต้องหมายความว่าไม่ใช่เขตละสองที่แน่ๆและ

ฐานเฉลี่ย ขี้ กว่า ขี้กว่าก็ไม่อะ ถูกเพราะฉะนั้น

โอ้โห มากมายก่ายกองแล้วไปมีอยู่แค่ศูนย์เดียวหรือสองศูนย์ ครับ ครับ

อันนี้ตะไว้ก่อน หนึ่งอันละดูแลไม่หมด ครับครับ
บางทีก็ไม่มั่นใจในศูนย์บริการสาธารณสุขใช่ไหมคะอา
ว่าเอ๊ะมันจะเหมือนโรงพยาบาลไหมนะ จะเหมือนคลินิกเลยเป็นเรื่องเป็นราวไหมนะ ครับ

อะ ปริมาณก็อาจจะไม่พอ ไปไม่ทั่วถึงครับ

อันนี้มองในมุมของประชาชนผู้ใช้บ

มองในอีกมุมหนึ่งในฐานะผู้บริหารจัดการ สุขภาวะของเมืองเนี่ย ครับ
เราก็ต้องทำให้มันพอในการบริหารทรัพยากรและศักยภาพ ครับ
หมอเราเนี่ยเราก็มีไม่น้อยก็จริง
แต่พอเวลาต้องรักษาพยาบาลเนี่ยหมอก็ต้องพักนะคะ ต้องมีช่วงพัก
ในขณะเดียวกันความเฉพาะทางในแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็ต้องเต็มที่
ดังนั้นเนี่ยฝั่งของการบริหารทรัพยากรก็ต้องจัดหากลไก
และวิธีการในการที่จะทำให้ของเหล่านี้เพียงพอ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิดที่ผ่านมา ค่ะ
ทำให้เราเห็นเลยว่า เวลาเหตุการณ์มันเกิดใหญ่ ครับ
ศักยภาพของกรุงเทพมหานครเองเนี่ย

คือคือจริงๆระบบการแพทย์และสาธารณสุขของที่ไหนๆ
เนี่ยก็ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับคนคนมีภาวะเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เราต้องยอมรับนะคะโควิดที่ผ่านมาคนมีภาวะเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์

เราต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าศักยภาพเราอยู่ที่ไหน
กรุงเทพมหานครรองรับอยู่ได้ประมาณที่ สามสิบถึงสี่สิบ

เฉพาะในสังกัดกรุงเทพมหานครกันเอง

การสื่อสาร การร้อยระบบ
การทำให้คนเข้าใจสำคัญมาก

ตัว เองเองก็ทำเองไม่ได้ทั้งหมด ครับ

แล้วทำให้ระบบมันมันทำงานได้กับเครือข่ายสาธารณสุขอื่นครับ
จึงเกิดเป็นในลักษณะของโครงการ
ที่เราเรียกว่าปฐมภูมิอันนี้เกิดขึ้น
คุณผู้ชมฮะได้เวลาที่คุณผู้ชมจะมีส่วนร่วมกับทางรายการของเราแล้ว

กระเป๋าดีไซน์เก๋เท่จากกรุงเทพมหานคร
แล้วก็แสดงความคิดเห็นผ่านรายการของเราเข้ามานะครับ
ทุกความคิดเห็นเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนากรุงเทพมหานครไปด้วยกันนะครับ
ผู้โชคดี ห้า ท่านรับกระเป๋าไปเลย
แต่ว่าในวันนี้คุณผู้ชมต้องรอติดตามท้ายรายการนะ
จะมีการประกาศรายชื่อของผู้โชคดีนะครับ
วันนี้เราพูดคุยกันเรื่องสำคัญครับ
นั่นก็คือเรื่องของการสาธารณสุขปฐมภูมินะครับ
ซึ่งแน่นอนในช่วงที่แล้วเราได้ทราบที่มาไปแล้ว
ได้ทราบความหมายไปแล้วได้ทราบความสำคัญไปแล้ว
แต่ทีนี้ครับการทำงานตรงนี้เพื่อดูแลสุขภาพของคนกรุงเทพนั้น
จะทำงานที่เข้มแข็งได้อย่างไร
เราต้องสอบถามจากท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันต่อนะครับ
ท่านรองครับต้องเรียนสอบถามเรื่องของการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับ
การเชื่อมต่อระหว่างโรงพยาบาล

ซึ่งทำให้เราเรียนรู้ว่า ในท้ายที่สุดโรงพยาบาลคือปราการอันแข็งแรง
ที่จะดูแลผู้ป่วยวิกฤตและผู้ป่วยร้ายแรง
แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าต่อให้ทุกโรงพยาบาลรวมกัน
มันจะต้องมีการจัดลำดับของอาการและความต้องการถูกไหมคะ
ดังนั้นมันคือการกลับไปสู่จุดที่ว่าหากศูนย์บริการสาธารณสุข มีมาตรฐานเป็นที่เชื่อมั่น
ทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งที่เจ็บป่วยอาจจะเล็กน้อยกว่า
สามารถที่จะดูแลตัวเองได้มากกว่า
ที่สามารถช่วยกันดูแลมีระบบอาสาที่ดี
คนเหล่านี้จะได้รับการดูแลเสมอเหมือนไปอยู่ที่โรงพยาบาล

จะทำให้ทรัพยากรถูกจัดสรรให้กับคนที่มีอาการมากกว่า

เราจึงมีความปรารถนาที่อยากจะทำระบบแบบ นี้ขึ้นครับ
ถ้าทำอย่างนี้ได้อะ มันจะทำให้ใครก็ตามอะเข้าถึงการดูแล
ชีวิตคนอีกคนหนึ่งในเบื้องต้น

ในการอยู่ในเมืองที่ซับซ้อนขนาดนี้

ถ้าสมมติในกรณีที่ต้องไปโรงพยาบาล จริงๆครับ
แล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วพักหนึ่งกลับมาได้ ครับ
ระบบส่งกลับมาก็เพื่อมีความมั่นใจว่า

ที่ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรต่อจากการที่ฟื้นฟูตัวเองแล้วก็สามารถทำได้
เราสามารถเชื่อมระบบแบบนี้ไปกับบริการสาธารณสุขทุกลักษณะ

ขณะนี้เรากำลังพูดถึงการพยายามทำให้สิทธิ์แต่ละสิทธิ์มันวิ่งเข้าหากันด้วย
เพราะว่าปกติเวลาเราบอกว่าคุณหมอหนึ่งท่านดูแลคนไข้เท่าไหร่เนี่ย
มันไม่ควรจะเป็นคุณหมอคนนี้ดูแลได้เท่านี้

คือเวลาประชาชนป่วยไม่น่าหมอไม่น่าต้องเป็นคนเลือกอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นการออกแบบกติกา
แล้วก็ยืดหยุ่นปรับกติกาให้เหมาะสมระหว่างสิทธิประเภทต่างๆด้วย
ซึ่งสปสชก็กรุณาเรามากที่มาพูดคุยกับเรา

จะปรับเรื่องพวกนี้เพื่อยืดหยุ่นดูว่าระบบแบบนี้จะทำได้ไหมครับ
กระทรวงแรงงานเองและกระทรวงการคลังเอง
ก็มายื่นความให้ความมั่นใจกับเราว่าทางสองหน่วยเอง
ก็จะเริ่มดูเรื่องสิทธิ์พวกนี้
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเอาเป้าหมายสุขภาพเป็นหลักก่อน
ส่วนกลไกของการเกื้อหนุนเรื่องการรักษาพยาบาล

มันควรจะสามารถออกแบบให้ให้สุขภาพเป็นหลัก
เขตพื้นที่ไหนจะสถาปนาระบบ แบบเนี้ยครับ
ทางวชิรพยาบาลเองก็กำลังจะลองดุสิตโมเดลที่จะเกิดขึ้น ครับ
ซึ่งก็เป็นชุมชนในเขตพื้นที่ที่อยู่ตรงแถวๆบางพลัด นะคะครับ
พระนครบางซื่ออะไรแถวนั้น
แล้วก็เมื่อเช้านี้ราชพิพัฒน์เอง
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเนี่ยก็ในสังกัดก็กำลังจะทำกับ ห้า เขตพื้นที่
ในโซนกรุงธนเหนือใต้ อีกอีกประมาณ ห้า เขตครับ

ท่านพร้อมที่จะให้ลองทำในทางเลือกใหม่ๆ

และต้องเป็นประชาชนคนที่เขาอาจจะแบบ
ไม่สามารถที่จะเข้าถึงเรื่องพวกนี้ได้ไปที่ตรงนั้นก่อน
แล้วก็เครือข่ายสุขภาพสาธารณสุข
เครือข่ายสิทธิ์ทั้งหลายให้ความร่วมมือหมดเลย ครับ
เราก็จะลองเปิดพื้นที่ทำดูว่ากลไกที่เราคิดเนี่ย

แต่ กรุงเทพมหานครเนี่ยด้วยความที่มันมีความซับซ้อนของ พื้นที่ สูงมากครับอืมอืมอืม ครับ
เราคิดว่าการลองเพียงโมเดลเดียว พื้นที่โดยรวมเดียว

เพราะฉะนั้นเวลาที่มีพื้นที่ที่อยากทำ

เราก็ยินดีที่จะลองดูว่าการดำเนินการของเราแบบนี้

แต่ท้ายที่สุดเนี่ยต้องมีจุดยืนให้มั่นว่า
แม้ว่าในมุมหนึ่งเราทำระบบนี้เพื่อให้ประชาชนมั่นใจ
ว่าในท้ายที่สุดประชาชนจะได้รับการดูแลสุขภาพ

ต้องไม่ลืมนะคะว่าอันนี้มันมาจากบทเรียนของโควิดด้วย ส่วนหนึ่ง ครับโควิดนะ

ถ้าเราไปคิดแค่ว่าเราทำมันเพราะเราเจอการระบาด
เราทำมันเพื่อจะให้มั่นใจได้ว่ามีโรงพยาบาลรออยู่
การทำเท่านั้นจะทำให้ในท้ายที่สุดปราการ
โรงพยาบาลของเราเนี่ยอาจจะไปเกิดแบบที่ตอนระลอกสามได้
คือมันหนักหน่วงมากถ้าเราไปทำแบบนั้น
ดังนั้นจุดประสงค์ที่แท้จริงของระบบนี้คือการสถาปนากลับมาที่ปฐมภูมิ ครับ อืม
ทำยังไงให้ศูนย์บริการสาธารณสุข
ซึ่งในอนาคตถ้ามีเพิ่มขึ้นได้ก็ดี
หรือถ้าไม่ได้เชื่อมกับคลินิกเอกชน

ทำยังไงให้การเชื่อมโยงนี้
มีมาตรฐานและทำให้คนเลือกที่จะหาคุณหมอที่ตัวเองสนิท

ก็มีระบบที่ช่วยเหลือเกื้อหนุน
ตรงนี้ต่างหากคือหัวใจของระบบนี้ที่แท้จริงนะคะครับครับ
เพื่อจะทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ในที่สุด
ไม่ ต้องมามีอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ลำบาครับ
คุณผู้ชมฮะได้เวลาที่คุณผู้ชมจะมีส่วนร่วมกับทางรายการของเราแล้ว

แล้วก็แสดงความคิดเห็นผ่านราย
กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ก็ได้ทุก
ไปด้วยกันนะครับผู้โชคดีห้าท่านรับกระเป๋าไปเลย
แต่ว่าในวันนี้คุณผู้ชมต้องรอติด
ตามท้ายรายการนะฮะจะมีการประกาศรายชื่อของผู้โชคดีนะครับ
แต่เราได้ฟังเรื่องของการวางระบบนะจริงๆคุณผู้ชมก็คงเชื่อมั่นระดับเหนือล่ะ
ว่ามันคือความหวังที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอน
ทีนี้ถามอีกข้อหนึ่งครับ เรื่องข้อจำกัดหรือว่าความซับซ้อนของกรุงเทพมหานครเนี่ย
มันจะทำให้ระบบนี้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด หรือว่าทำให้ระบบนี้เข้าถึงประชาชนได้จริงที่สุดอย่าง
คำถามดีมาก ขอตอบคำถามที่สองก่อน ครับ ครับ
ในแง่ของการเข้าถึงระบบนี้ต้องการให้ทุกคนเข้าถึงให้ได้
เพราะฉะนั้นข้อจำกัดมาเลยตั้งแต่แรกค่ะ แต่ละท่านมีสิทธิ์อยู่ต่างกันมาก อ่าเรื่องของสิทธิ์
แต่ละท่านมีความต้องการในการรักษาพยาบาลต่างกันด้วย
และทุกหน่วยงานเนี่ยมีบทเรียนจากโควิดทำให้ทุกคนเริ่มจะเอาข้อจำกัดพวกนี้มามาแผ่แล้ว
ตรงไหนใครอุดตรงไหนให้ได้ แต่มันไม่เร็ว
เพราะฉะนั้นเรียกมันว่ามันเป็นความหนืดนิดนึง รอ หน่อย รอหน่อยอืมครับ
ไม่ได้ไม่อยากทำ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่ ครับ
คือบางครั้งเนี่ยระบบบางอย่างวางไว้มีข้อดีนะคะ
คือมันทำให้ทุกคนที่ใช้ระบบมั่นใจ ทำอะไรไปผิดพลาดไป
อันนี้เรากำลังพูดถึงสุขภาพและชีวิตและทรัพย์สินใดๆก็ตามมัน
มันมันต้องรอบคอบหน่อยก็เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นความหนืดหน่อยนะคะ
อันที่สองเมื่อเมื่อคำถามแรกที่ถามว่าเอ่อมันจะเหมือนกันไหม
มันจะมีมาตรฐาน ถ้าพูดถึงมาตรฐานมันต้องได้มาตรฐานเหมือนกัน ครับ ครับ
เพียงแต่ว่ามาตรฐานนั้นเรากำลังพูดถึงมาตรฐานในระดับไหน
อาทิเช่น ถ้าเราคาดหวังให้เป็นโรงพยาบาลน้อยๆในชุมชน ครับ
คงจะไม่ใช่โรงพยาบาลที่หน้าตามี หนึ่งหมื่น เตียงอยู่ในนั้น คงไม่ใช่ครับ
แต่เป็น ห้องพยาบาลหรือโรงพยาบาลที่อย่างน้อยที่สุด
มีคุณหมอที่ เชี่ยวชาญอยู่ในนั้นให้เรา จบการมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพของเรา ที่ตรงนั้นได้ ครับ อือฮึ ครับอือฮึ
ถ้าอย่างนั้นมันมีมาตรฐานในการรักษาพยาบาลอยู่ ครับ อือฮึ
จ่ายยาตรง วินิจฉัยโรคได้จบโรคของเราได้ที่ตรงนั้นครับ
ถ้าอย่างนั้นเป็นมาตรฐานที่สถานพยาบาลต้องมีแล้ว
ซึ่ง วันนี้ศูนย์บริการสาธารณสุขก็ทำเช่นนั้นอยู่ไม่ใช่ไม่ทำ นะคะ ครับครับ
แต่ถ้าถามว่า มันจะเหมือนกันทุกที่ไหม อันเนี้ยต้องต้องคุยกันแบบนี้ก่อน
ด้วยความที่บริบทของพื้นที่และเครือข่ายสุขภาพใน แต่ละพื้นที่มันจะเกี่ยวข้องกับกายภาพ ครับอื
กรุงเทพที่มีความจอแจเยอะใจกลางเมืองแบบหนึ่ง
กรุงเทพเหนือบ้านดิฉันเอง ก็จะมีความ ห่างๆอีกแบบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นตัวกลไกที่เป็นเครือข่ายสาธารณสุขที่เป็นอยู่คือ อาจไม่ใช่แบบเดียวกันครับ
แต่โดยระบบกลางของการที่เราจะทำให้ศูนย์บริการสาธารณสุขคือที่แรก
สู่สุขภาพชุมชนด้วยหน่อยในการช่วยเกื้อหนุนกันในเรื่องอาสาอะอันนี้เหมือนกัน
อันนี้ต้องมาตรฐานเหมือนกัน แต่กลไกที่จะมาเสริม การทำระบบส่งต่อ การทำให้มีระบบที่เขาสามารถคัดกรองได้ อาจจะมีความร่วมมือจากเครือข่ายอื่นที่หน้าตาไม่เหมือน อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะมีความต่างกันบ้างตามบริบท
อาจมีโมเดลบางโมเดลที่ work กว่าบางโมเดล
มีบางโมเดลที่เราทำแล้วไม่ได้ต้องเปลี่ยน

ดังนั้นหมายความว่าเห็นอะไรอยู่เมื่อมันไม่ดีมันอาจจะหายไป ครับ
เห็นอะไรอยู่ที่มันดีมันอาจจะถูกปรับไปอีกพื้นที่หนึ่ง
ที่หน้าต่างต่างกันนิดนึง แต่ว่าโอเคมันทำงานได้ก็ก็แบบนี้ค่ะ

อันนี้สำคัญมากดังนั้นสุดท้ายนี้อยากให้ท่านรองเนี่ย
พูดกับประชาชนหน่อยฮะคนกรุงนะฮะ
แต่ท่านก็ต้องใส่ใจสุขภาพท่านด้วย

กรุงเทพมหานครมีความตั้งใจที่จะให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตให้ใกล้เคียงปกติที่สุด

ยังไงก็ได้ให้ได้ให้เศรษฐกิจฟื้นด้วยให้สามารถที่จะประกอบอาชีพทำมาหากินและรวมถึงให้ชีวิตมันมีความสุขขึ้นมาค่ะ
เราถึงมีดนตรีในสวน มีเทศกาลหนังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พยายามทำให้มีกิจกรรมในพื้นที่ร่วมกันมากขึ้น แต่กระนั้น
การที่เราอยู่ในโรคระบาดมานาน มันทำให้เราไปไปไปมุ่งเน้นอยู่ตรงนั้น จนบางทีเราอาจจะลืมดูสุขภาพอื่นๆของ เราที่สะสมมา อันนี้หลายคนลืมไปเลย ครับ อื่น ๆ ครับ ครับ
เราสุขภาพดีขึ้นกระทันหันเลยพอเราใส่อันนี้สังเกตไหมคะเราไม่ ค่อยป่วยไม่ค่อยอะไรเนี่ยมันก็มีข้อดีเนาะแต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะ ละเลยบางอย่างครับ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

ปฐมภูมิแน่นอนก็ย้ำกันเหมือนตั้งแต่ต้นรายการคือ
สุขภาพดีสำคัญที่สุดและคือเรื่องดีๆของชีวิต
เรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมที่ต้องการที่จะมีส่วนร่วมในรายการ
ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับ
ความคิดเห็นคือสิ่งที่สำคัญยิ่ง
ในการนำไปพัฒนากรุงเทพมหานครร่วมกันนะครับ
และที่สำคัญได้รุ้นรับกระเป๋าผ้าดีไซน์เก๋ๆเท่ๆจากกรุงเทพมหานครด้วยรวมถึงจุของได้จุใจนะฮะวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับส่วนรายการของเรา
ครั้งหน้าแน่นอนฮะก็อย่างชื่อรายการเลย
เราจะมีเรื่องราวดีๆของกรุงเทพมหานครมานำเสนอ

เวลาบ่ายสามถึงสามโมงครึ่ง
หน้าจอไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง